คุณผู้ชมคะมาดูในพื้นที่จังหวัดระยอง
จังหวัดระยองเนี่ยนะคะมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบสี่ รายค่ะ
รวมผู้ติดเชื้อทั้งหมด สองร้อยสอง รายแล้วนะคะ มีอาการปอดบวม สี่ ราย
ในพื้นที่จังหวัดระยองเนี่ยค่ะมีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า เจ็ดอำเภอ
เหลืออำเภอวังจันทร์แค่อำเภอเดียวที่ไม่มีผู้ติดเชื้อนะคะ
ตามแผนที่นี้เลยนะคะเหลือแค่อำเภอวังจันทร์ที่ไม่มีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
นายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดระยองยืนยันว่า
มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ของระยองยังคงเรื่องของการปิดสถานบริการ
ยกเว้นที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน ไม่ล็อกดาวน์การเดินทางข้ามจังหวัด
เพราะจังหวัดระยองเป็นทางผ่านไปจังหวัดอื่นด้วยนะคะ
มีสนามบินอุตภัวอยู่ในพื้นที่ด้วยดังนั้นยังไม่ได้ล็อกดาวน์นะคะ
ในส่วนของจังหวัดระยองแต่เป็นลักษณะของการขอความร่วมมือค่ะคุณผู้ชม
ขอความร่วมมือชาวจังหวัดระยองว่าอย่าเพิ่งไปไหนในช่วงนี้
เฉลิมฉลองในช่วงสงท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ก็อยู่กับครอบครัวอยู่ในพื้นที่ของตัวเองก็จะเสี่ยงน้อยกว่านะคะ
นอกจากการขยายสิ่งที่ถามกันมาเยอะนะครับ
เรื่องการเดินทางข้ามจังหวัด คือเรียนตรงๆว่าตอนนี้
คนระยองอย่าไปไหนเลยครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆอย่าไปไหนเลยครับ
ออกนอกบ้านก็อย่าออก เพื่อช่วยกัน
เราไม่รู้หรอกครับว่าตอนนี้ทุกคนเสี่ยงหมด นะครับ
เพราะฉะนั้นขอความกรุณาว่า ฉลองปีใหม่อยู่บ้าน นะครับ

หลายท่านอาจจะคิดว่าอ้าวถามว่าเชิญคนสนิทญาติมิตรมาได้ไหม
ก็อยู่ที่ท่านประเมินว่า ไม่เอาเชื้อมาติดครอบครัวท่าน
เพราะฉะนั้นปลอดภัยที่สุดก็เฉพาะในครอบครัวก่อนดีกว่า นะครับ
การเดินทางไปตอนนี้ผมว่าเกือบยี่สิบจังหวัดแล้วนะครับ
ที่ประกาศออกมาว่า ถ้าไปจากระยองต้องกักตัว
นะครับ เพราะฉะนั้นก็มีความลำบากที่ท่านจะเดินทาง
แต่ถามว่าทำไมจังหวัดไม่ล็อก เราเป็นเมืองผ่านครับ
จันทบุรีตราดเดินทางกันยังไง
ชลบุรีเรามีสนามบินด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องมองหลายมิตินะครับ
การสั่งอะไรง่ายครับแต่ว่าผลกระทบมันแรง
แต่สิ่งที่ชาวระยองช่วยกันได้ตอนนี้ก็คือล็อกดาวน์ตัวเอง
ทางจังหวัดไม่ได้ประกาศล็อกดาวน์ อืม
ขอความร่วมมือให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดระยองล็อกดาวน์ตัวเอง

คือที่ขอความร่วมมือให้อยู่ในครอบครัวเนี่ย
เราจะมีอะไรปีใหม่ก็อยู่กันในครอบครัวเนี่ยคือครอบครัวของท่านจริงๆนะฮะในบ้านจริงๆนะฮะ ค่ะถ้าเกิดคุณจะเชิญใครมาชวนเพื่อนมา คนนอกมาคุณก็ต้องประเมินเองนะว่าคุณพร้อมจะเสี่ยงให้คนข้างนอกเข้ามาในบ้านคุณในครอบครัวคุณหรือ เปล่า โอ้โหใช่ คือไม่ใช่ว่าเอาเขาห้ามมั่วสุมชุมนุมเขาไม่จัดงาน เฮ้ยงั้นมาบ้านเรานะมากันแบบโอ้โหสิบคนยี่สิบคนมาปาร์ตี้มั่วสุมอยู่ใน
นี่ก็ไม่ปลอดภัยนะฮะ ใช่ค่ะก็ต้องก็ต้องดูแลตัวเองดูแลคนในครอบครัวของเราน่าจะดีที่สุดนะคะ

ค่ะก็คือด้วยความที่นะตอนนี้จังหวัดระยองมีผู้ติดเชื้อทั้งหมดสองร้อยสองราย
ก็จำเป็นจะต้องมีการตั้งโรงพยาบาลสนาม

ว่าราชการจังหวัดระยองก็เลยบอกว่าขอความร่วมมือชาวระยองว่าอย่ากลัวค่ะ

คือเตรียมตั้งโรงพยาบาลสนามภายในสามวันนี้
ก็จะใช้หอพักโรงแรมคอนโดมิเนียม
มาปรับใช้เป็นโรงพยาบาลสนามแบบห้องแยก
เพื่อให้โควิดหมดไปจากจังหวัดระยองให้เร็วที่สุด
ก็จะมีการรักษาความปลอดภัยสูงสุด
ยืนยันว่าเชื้อจะไม่แพร่กระจายแน่นอน
รวมถึงจะมีการตรวจหาเชื้อแรงงานต่างด้าวทุกคนในจังหวัดระยองค่ะ

ส่วนกรณีที่มีการตรวจแรงงานต่างด้าวในพื้นที่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง สิบหก ราย
ก็ได้กันพื้นที่ไว้แล้วเป็นพื้นที่เสี่ยง
แต่ผลตรวจพบที่ห้องแล็บจังหวัดชนบุรี
ก็ต้องปรึกษาทางสบคว่า สิบหก รายนี้ค่ะ
จะไปลงไว้ในจังหวัดไหน
นี่นะคะเพราะเป็นแรงงานต่างด้าวในพื้นที่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง
แต่ผลตรวจไปพบที่ห้องแล็บจังหวัดชนบุรี
ดังนั้นสิบหกคนจะอยู่ตรงไหนดีชนบุรีหรือระยองตัวเลขจะไปขึ้นตรงไหน
แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยนะคะเรารวบรวมสามจังหวัดจุดเสี่ยงของภาคตะวันออก
ที่เกี่ยวกับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ตามหน้าจอนี้เลยนะคะ
ระยองชลบุรีจันทบุรีนะคะในพื้นที่จังหวัดระยองเนี่ยค่ะ
ท่านผู้ว่าบอกว่าจุดเสี่ยงก็คือบขสเก่าซุ้มไก่ซอยสมบูรณ์
บนปากน้ำอำเภอเมืองตลาดสตาร์แล้วก็มีผับด้วยนะคะ
ซูสผับนะคะ ส่วนที่ชลบุรีค่ะก็มีข้อมูลจากเพจ ครับ
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชนบุรีให้เฝ้าระวังคนที่ไปจุดเสี่ยง
ที่มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เช่น ตลาดประมงอ่างศิลา ตลาดเห่าดง
ธนาคารกรุงไทยสัตหีบและศาลเจ้านาจาหรือว่ารายละเอียด
หน้าจอนี้เลยนะคะแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมมากกว่านี้
ไปดูในเพจของทางสาธารณสุขจังหวัดนะคะจะชัดเจนนะคะ
การประกาศสถานที่อย่างนี้คือต้องชัดเพราะว่าไม่อย่างนั้น
ถ้าเกิดคลาดเคลื่อนเนี่ยสถานที่นั้นเขาก็จะได้รับผลกระทบไปด้วย
ก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นข้อมูลมาตรงนี้เนี่ย ไทยรัฐทีวีของเรา
ไทยรัฐนิวโชว์ของเรานะฮะหรือว่าเพจต่างของไทยรัฐเนี่ย
เราอ้างอิงมาจากข้อมูลอย่างเป็นทางการของทางแต่ละหน่วยงานนะฮะ
ถูกต้องค่ะนี่นะคะขอให้คุณผู้ชมมั่นใจได้นะคะ
หรือว่าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมในเพจได้
จันทบุรีค่ะจุดเสี่ยงนะคะก็มีจุดที่คนไปลักลอบเล่นการพนันนะคะ
สถานีขนส่งจันทบุรีวัดป่าคลองกุ้ง
และรายละเอียดเพิ่มเติมตามหน้าจอนี้และเข้าไปดูในเพจ
ของสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีได้เพิ่มเติมค่ะ